เจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้
เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดี
กระดิกนิ้วชี้อีกด้วยนะเธอ
เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ช้ำสวง
เจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ
คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ

แถวนี้มีไหมเอ่ย
ถ้ามียกมือขึ้น
นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง
ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจัง
และขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ
มีแฟนแล้วไม่เอารักเขาแล้วไม่ดี

อยากเจอคนดีๆแถวนี้

อยากเจอคนดีๆแถวนี้

ย

อยากเจอคนดีๆแถวนี้

ถ้ามียกมือขึ้น
นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง

ถ้าจะคิดจริงจัง

ต้องโสดนะคะ
มีแฟนแล้วไม่เอารักเขาแล้วไม่ดี
มีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ
คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อยากเจอคนดีแถวนี้มีไหมเอ่ย
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม เอ่ย ขอบคุณค่ะ แม่สนุก